เปิดอย่างเป็นทางการจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับสถานการณ์ในกรุงโตเกียวก็อย่างที่บอกกันไปว่า
มีผู้ติดเชื้อโควิดหลักพันแล้วก็ยังติดอย่างต่อเนื่องในแคมป์
เก็บตัวฝึกซ้อมหมู่บ้านนักกีฬารวมถึงเจ้าหน้าที่
นักกีฬาจากชาติต่างก็เริ่มมีคนติดโควิดกันบ้างก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้
แล้วก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือ
การแข่งขันต้องดำเนินต่อไป นักกีฬาไทยที่เป็นความหวังนะครับ
ส่วนใหญ่เราก็ทราบกันดีก็จะมีมวยสากลมีเทควันโดมีแบตมินตันที่มีลุ้นนะครับ
โปรแกรมในการชิงชัยเหรียญนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า
ใครมีโอกาสนะครับที่จะคว้าเหรียญกันบ้างจากเส้นทางครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ
ถ้าจะเห็นได้ซ้อมจริงที่สนามจริงก็คงเป็นแบตมินตันชนิดเดียว
ที่เหลือซ้อมอยู่ที่บ้านพักนักกีฬาหมด
กีฬาที่เป็นความหวังในการคว้าเหรียญทองที่สุดของทัพนักกีฬาไทย
กิโลกรัมหญิงแล้วก็เป็นนักกีฬาที่ลุ้นเหรียญรางวัล
ที่จะลงแข่งขันเป็นคนแรกด้วยครับยี่สิบสี่กรกฎาคม

รอบแรกเริ่มแปดโมงเช้าตามเชียร์กันได้
หากน้องเทนนิสทำได้ตามเป้าหมาย

ในเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนแบตมินตันคู่ผสมเดชาพลภัวรานุเคราะห์

เป็นโอลิมปิกครั้งแรกของทั้งสองคน
ลงแข่งรอบแรก ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กรกฎาคม
ก็จะมีเกมรอบแปดทีมวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม
รอบสี่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
ถ้าฝ่าไปถึงรอบชิงได้แข่งขันสามสิบกรกฎาคม
เวลาบ่ายโมงครึ่งก็ถือเป็นแบตประเภทแรกที่ชิงชนะเลิศครับ
ส่วนมวยสากลชายเจ้าสดชัดชัยเดชาบุตรดี
จอมเก่านะครับความหวังสูงสุดในรุ่น
เฟเทอร์เวท ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมก็ผ่านโอลิมปิกมาแล้ว
สองสมัยครับ สองพันสิบสอง สองพันสิบหก นี่ครั้งที่สาม
ก็เดี๋ยวรอลุ้นจับสลากแบ่งสายในยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับ
แต่ละรุ่นเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะอยู่สายหนักหรือเปล่า
หากผ่านเข้าไปถ้าชิงนะครับถ้าชิงจะได้ลุ้นกันคือแปดสิงหาคม
เวลาเที่ยงสิบห้านาที ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุด
นักกีฬาที่จะรับหน้าที่ในการถือธงไตรรงในพิธีเปิดโอลิมปิกเกมส์
ทางคณะกรรมการโอลิมปิกพยายามจะสอบถามสมาคมต่าง
แต่ปรากฏว่าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของโปรแกรมการแข่งขัน
เพราะว่าพิธีเปิด ยี่สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยจะเลิกค่อนข้างดึกครับ
คือเกือบเที่ยงคืนแล้วนักกีฬาต้องลงแข่งขันคือยี่สิบสี่กรกฎาคม
แบตเทคอนโดมวยสากลไม่พร้อมแน่ครับ
จึงมอบหมายนะครับให้ทางน้องเอิญนภัสวรรณอย่างภัยบูล
นักยิงปืนหญิงทีมชาติไทยแล้วก็ พี่แซมนะครับเสวตเศรษฐาพร
นักกีฬายิงเป้าบินในประเภทชายนะครับในวัยห้าสิบหกปีทำหน้าที่
ซึ่งในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่โอลิมปิกเกมส์จัดให้มีนักกีฬาชายหญิง
รับหน้าที่ถือทงดังกล่าวพร้อมกันเพื่อส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศด้วยครับ
ส่วนนักกีฬาไทยที่อายุน้อยที่สุดในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ นะครับ
ตอนเที่ยงเสนอนักกีฬาอายุเยอะไปแล้วนะครับมาดูกันบ้าง
นักกีฬาคนนี้คือน้องกัปตันครับอิสรานุอุดม ภูริหิรันพัฒน์
นักกีฬายิงปืนอายุจะครบสิบเจ็ดปีเนี่ยนะครับ
ผ่านไปคือเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ส่วนนักกีฬาที่อายุน้อยสุดที่แข่งขันโอลิมปิกเกมรวมหมดแล้วนะครับ
ที่เข้าแข่งขันในโอลิปิกเกมปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ

ขณะนั้นเนี่ยเขามีอายุเพียงแค่ สิบ ปีกับอีก สองร้อยสิบแปด วันเท่านั้นนะครับ